แต่ว่าคราวนี้จะให้ดูซุปตาเขาแกล้งตัวเองก็เป็นนะ
เออแกล้งตัวเองได้นักเลงพอค่ะ
ไปดูภาพหลุดกันเลยนะคะคนแรกคนนี้เลย

คุณผู้ชมแฟนคลับพี่อ้ำก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
อยู่บ้านนานโอ๊ยมันก็เหงานะก็เลยต้องขอ
เข้าแอปเล่นฟิลเตอร์แล้วนองแปลงร่างแปลงโฉมกันหน่อย

มีมงด้วยค่ะอิงกับกระแสจริง
บล็อกตาโอ้โหแน่นเลยจ้ะแม่จ๋า
เจาะจมูกด้วยนี่เจาะปากเข้าไปอีกคุณผู้ชม
คือปกติหน้าจริงสวยไงเราอยากขี้เหลบ้างอะนะ

ถ้าแบบว่าเป็นความเป็นจริงเราจะไม่เห็นพี่อ้ำลุคนี้
ดิฉันว่าพี่อ้ำอยู่กับพี่เอมาก

นี่แหละแต่ว่าพี่เอเขาแต่งรูปสวยนะพี่เอแต่งเน้นผอมกับเน้นขาว
ไปดูร่างสองของแม่กันบ้างดีกว่านะคะ

อันนี้น่ารักแกงตรงไหน
แมวปะเนี่ยเอออันนี้คือแบบเออเหมือน
ว่ากระต่ายแต่กระต่ายหูสั้น

อย่าไปเดินแถวบ้านนะเดี๋ยวนกจะขอเข้ามาอยู่นิดนึง

แบบเออช่างทำผมเขามีผมใช่ไหม

คุณผู้ชมค่ะที่แน่แม่เป้ยเขาหยิบโทรศัพท์มาแชะไว้นิดนึงละกัน

ภูมิใจจ้าผมทรงรังนกรังนี้
เออนะคะพูดถึงเรื่องผม

คือด้วยความที่ลูกผมนางเยอะนะคุณผู้ชมนะคะ
เธอก็ได้โพสต์เป็นคลิปวีดีโอแกล้งตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ
บอกนะคะบอกว่านี่ลูกผมจริงเหรอ
ทำไมมันชี้โดดชี้เด่มากมายแบบไร้ทิศทางแบบนี้
นางบอกแบบนั้นนะคะมันก็ชี้โดดชี้เดนะคะ

ใครมีลูกผมก็ขอให้สบายใจนะคะเพราะอย่างน้อยผมคุณก็ขึ้น
ไม่เหมือนเชอรี่ให้นี่หายถาวรเลยนะ
นี่ก็ไปย้ำเพื่อนนะ
ปิดท้ายที่คนนี้คุณผู้ชมดูแวบแรกอาจจะคุ้นเป็นใครนี่นะคะ
คำตอบคือใช่จ้านี่แหละค่ะเป็นเวอร์ชันไม่มีผมหน้าม้า
เพราะว่านานมาแล้วคุณผู้ชมผมหน้าม้าขึ้นเนี่ยแหละค่ะทำหน้านิ่งมองกล้องแบบนี้นะคะ

ป๋องเข้าไปแซวบอกว่ามึงหายใจอยู่หรือเปล่านะ
คือแบบภาพนิ่งไงก็ถ่ายรูปหน้านิ่งบ้างอะไรบ้าง
นี่เรียกว่าแกล้งตัวเองนะคะแต่ว่าเจ็บเยอะที่สุดนะคะ
เพราะว่าโดนเพื่อนเข้ามาถล่มนั่นเอง
คือจริงลงรูปปกติแต่เพื่อนนี่แหละเข้ามาแบบว่าตอกย้ำเหลือเกิน
มาปัดด้วยคอมเมนต์ไงแต่มีคนบอกว่าเอ้ยผิวดีจ้า
นี่บางคนบอกว่าสะดุ้งเลย

แต่สรุปเป็นดีเจนุ้ยนะคุณผู้ชมนะ